บัวคว่ำคือบัวที่ทำปิดส่วนที่อยู่ต่ำกว่ามีส่วนเว้าหงายต่อจากส่วนนูนคว่ำลงไปด้านล่าง
บัวคว่ำมักจะประดับอยู่ตอนบนของพนักระเบียงหรือพบอยู่ตามขอบฐานรองรับสิ่งต่างๆ ฐานที่ประดับด้วยกลีบบัวคว่ำลง
บัวหงายคือบัวที่ทำปิดส่วนยื่นที่อยู่สูงกว่าฐานที่ประดับด้วยกลีบบัวหงายขึ้นมีลักษณะตรงกันข้ามกับบัวคว่ำ
บัวคว่ำบัวหงายประกอบด้วยลายกระจังตาอ้อยหรือกระจังใบเทศเขียนต่อเนื่องกันไป ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย